สวัสดีครับ พบกับผมนิวเชียร์พลอีกครั้งหนึ่งครับ
นั่นก็คือ หนึ่ง ครับ การเว้นระยะห่างเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่แออัดครับ
สวมใส่หน้ากากผ้าหรือว่าหน้ากากอนามัยตลอดเวลาครับ
ล้างมือด้วยน้ำแล้วก็สบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ครับ
ตรวจวัดอุณหภูมิ และตรวจหาเชื้อของโควิด สิบเก้า เมื่อมีอาการเข้าข่ายครับ
สแกนแอปพลิเคชันไทยชนะทุกครั้งที่เข้าและออกสถานที่สาธารณะนั่นเอง
ครับ และเมื่อเราเตรียมตัวพร้อมแล้วครับ เราก็ไปเที่ยวกันเลยครับ
เราอยู่กันที่บางขุนเทียน ชายทะเลแห่งเดียวของกรุงเทพมหานครครับ ส่วนนี้คือสะพา
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปสัมผัสกับธรรมชาติครับ
ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับประวัติของบางขุนเทียนกันก่อนครับ
ที่พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร เขตบางขุนเทียน
ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ
พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร เขตบางขุนเทียน
จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องราวของท้องถิ่น
ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม อาชีพ
ตลอดจนที่ที่น่าสนใจของเขตบางขุนเทียนครับ

สำหรับปั่นไปเที่ยวชมป่าชายเลนด้วยครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปที่จุดชมวิวทะเลบางขุนเทียนตรงนี้ครับ
ระยะทางประมาณ สี่ กิโลเมตร ไปครับ สู้ๆครับ
ที่ผ่านมากรุงเทพมหานครได้ดำเนินโครงการปลูกป่าในใจคนตามศาสตร์พระราชาครับ
และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน
ให้เข้ามาร่วมกันปลูกป่าชายเลน

มีพื้นที่ป่าชายเลนเพิ่มขึ้นแล้วกว่า สองร้อยสามสิบสาม ไร่ครับ
จุดนี้ครับคือจุดเช็คอินที่ห้ามพลาดเลยครับ
ถ้าเรามาปั่นจักรยานที่ป่าชายเลนบางขุนเทียนครับ
นอกจากปั่นจักรยานแล้ว เดี๋ยวผมจะไปลงเรือครับ
ชมวิวทิวทัศน์สองฝั่งคลอง
จะสวยงามขนาดไหนตามผมลงเรือเลยครับ
ผมไม่แปลกใจเลยครับ ที่การนั่งเรือชมธรรมชาติ
เป็นกิจกรรมที่รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว
เพราะนอกจากจะได้สูดอากาศที่สดชื่นแล้ว
ยังได้เห็นวิถีชีวิตของผู้คนริมน้ำอีกด้วย
ชาวบางขุนเทียนบางส่วนจะประกอบอาชีพทำประมง
จับหอยจับปลาเพื่อส่งขายให้กับทางร้านอาหาร

เพื่อช่วยสร้างเศรษฐกิจชุมชนกันด้วยนะครับ

ผมเดินทางต่อมาที่คลองเฉลิมชัยพัฒนา

พื้นที่บริเวณนี้ครับทางกรุงเทพมหานคร

เพื่อการระบายน้ำและปรับปรุงภูมิทัศน์

จะมีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นในพื้นที่

พื้นที่คลองเฉลิมชัยพัฒนาเนี่ย

สามารถที่จะเดินทางไปถึง ปากคลองตลาดได้เลย
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็สามารถที่จะเชื่อมไปถึง

ตรงนี้เนี่ย จะเป็นพื้นที่สวน
ที่ทางกรุงเทพมหานครได้ซื้อไว้
ตอนนี้ก็ได้เร่งฟื้นฟูนะครับพื้นที่ตรงนี้
เพื่อให้ เป็นพื้นที่สำหรับออกกำลังกาย
สำหรับให้ประชาชนในบริเวณนี้ได้ออกกำลังกาย

ผมเชื่อว่าไม่เกินอีกสัก ห้าหก ปี
ที่ทำให้คนกรุงเทพหรือคนทั่วๆไปเนี่ยได้เข้ามาเที่ยว
จุดหมายปลายทางของการมาเที่ยวบางขุนเทียนในวันนี้
ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับสวนบวรประชานันท์

และพร้อมเปิดบริการในเดือนเมษายนนี้ครับ มากันได้เลย ใครที่อยากจะมาปั่นจักรยานชิลๆล่องเรือชมวิวที่บางขุนเทียนแบบผมนะครับ ก็บอกเลยว่าไม่ต้องรีรอครับ
มากันเถอะครับ มาสัมผัสธรรมชาติที่สวยงาม อุดหนุนสินค้าท้องถิ่น ช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ การเดินทางครับก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวแค่นั้น
ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ครับ ผมฝากทุกคนไปกดติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมของทางกรุงเทพมหานครได้ที่ช่องทางออนไลน์เหล่านี้เลย